ปี สองพันห้าร้อยห้า

ถูกกล่าวหาร่วมกับกลุ่มเพื่อนนักศึกษาปริญญาโท
ใช้จิตวิทยาหมู่ออกอุบายหลอกลวง
นายแพทย์ประกิจเผ่าธมทิชชงหรือหมอเผ่า
เจ้าของโรงเรียนกวดวิชาชื่อดังทำให้หลงเชื่อ
ศูนย์ทรัพย์สินนับสิบล้านบาท

หญิงสาวคนสนิทของหมอเผ่าในขณะนั้น
เขาแจ้งความตำรวจอ้างว่าหมอเผ่าโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากเธอ

นำตัวไปกักขังที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
เพราะสงสัยว่าฆ่าภรรยาตัวเอง
แต่โรงพยาบาลระบุว่าหมอเผ่าจิตไม่ปกติจริง
เปมิกาเริ่มถูกขุดคุยประวัติ

อูฟูและใบหน้าสะสวยขึ้น
ทำให้สังคมเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ความจริงกระจ่างเมื่อหมอเผ่ารักษาตัวนานสามเดือน
วินิจฉัยว่าเขาป่วยด้วยโรคอารมณ์สองคั่ว
เกิดจากกระตุ้นจากภายนอกเมื่ออาการดีขึ้นและจดจำเหตุการณ์ได้ทั้งหมด
จึงส่งทนายความแจ้งความที่กองปราบราม
ดำเนินคดีเปมิกาและกลุ่มเพื่อนฐานช่อกงทรัพย์
สอบสวนพฤติการพบว่าตั้งแต่ตุลาคม สองพัน
ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หลังเปมิกาสนิทสนมกับหมอเผ่า
ได้ร่วมกับกลุ่มเพื่อนใช้อุบายหลอกลวง
อ้างว่านั่งสมาธิจนเข้าชาญชั้นสูงระลึกชาติถอดจิตได้
ทำให้หมอเผ่าจิตฟั่นเฟือน
เธอยังอ้างว่าเป็นสามีภรรยากับหมอเผ่ามา เก้าสิบเก้า ภพชาติ
มีกรรมต้องชดใช้ในชาตินี้
หลอกให้ซื้อทรัพย์สินสิบรายการมูลค่ากว่าเก้าล้านบาท
กระทั่งเปมิกาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เธอให้การปฏิเสธไม่ได้ใช้จิตวิทยาหมู่หลอกลวงหมอเผ่า
ยืนยันว่าคบหากันด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เจตนาต้องการช่วยเหลือให้ออกจากโรงพยาบาล
แต่ครอบครัวเชื่อว่าเปมิกาใช้จิตวิทยาเกลี้ยกล่อม

ว่าภรรยาต้องการฆ่าเพื่อฮุบสมบัติ

หม่อมสารอีฟีดรีทำให้หวาดระแวงจึงนำตัวไปรักษา

สารดีกาพิพากษาเปมิกามีความผิดฐานช่อกงทรัพย์
โดยอาศัยความอ่อนแอทางจิต
ตัดสินจำคุก ห้าสิบสี่ เดือน โดยไม่รอการลงโทษ
กลุ่มเพื่อนจำเลยที่ สองถึงสี่ สนับสนุนฉ้อโกง
จำคุก สาม ปี และร่วมกันชดใช้เงินแก่โจทก์กว่า แปด ล้านบาท
สุดท้ายเปมิกาไม่มาฟังคำพิพากษา
สารออกหมายจับและสั่งปรับนายประกัน
คนใกล้ชิดระบุว่าเปมิกาอาศัยอยู่ในต่างประเทศ
ปิดฉากคดีดังเปมิกาหมอเผ่า
หลังต่อสู้ยาวนานสิบปี
จิตวิทยาหมู่ที่ไม่สามารถหนีข้อเท็จจริง
ที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์